คุณผู้ชมคะมาดูคดีใหญ่ที่เราตามกันต่อเนื่องกรณีครูเอ็มครูแนนเนี่ยนะคะที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก
เมื่อวานนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของข่าวตลอดเลย เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเนี่ยสามารถจับตัวผู้ต้องหาที่ฆ่าครูเอ็มครูแนนได้แล้วก็คือ
ในนายไตเติ้ลจับตัวได้ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่กำลังจะหนีออกไปนอกประเทศทีนี้พอคุมตัวมาได้เนี่ยบ่ายสามโมงเดินทางมาขึ้นเครื่องมาที่ดอนเมือง
หลังจากนั้นก็นั่งรถมาต่อที่ระยอง เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม ถึงประมาณห้าโมงครึ่งแล้ว
บรรยากาศจังหวะช่วงนี้คุณผู้ชมดูนะลงจากรถตู้มา
เนี่ยค่ะ โอ้โห ใช่คือคนรอจองกฐินเพียบเลย ญาติเขารออยู่
รุมประชาธรรมแล้วก็โดนจริงค่ะชาวบ้านเข้าไปด่าทอ
แล้วก็ตะโกนคำหยาบสาบแช่งกัน
เจ้าหน้าที่ต้องเอากำลังตำรวจมาคุ้มกัน
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะก็ไม่รอด
หมัดโดนต่อยกันไปตามระเบียบ
ทีนี้ทางพันธุ์ตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม

แล้วก็ตำรวจสพเมืองระยองก็มีการแถลงข่าวการจับกลุ่ม
นายไตเติลหรือว่านายสุภกฤษสุจานศรี
สุจาศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
ก็บอกว่านายไตเติลก่อเหตุคนเดียว

คือรถบิ๊กไบท์ดูคาติราคาหกแสนกว่าบาทเนี่ยนะคะ
ก็เล่าพฤติการให้ฟังบอกว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
ได้ทำทีมาขอดูรถของครูเอ็ม แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นเพื่อนบ้าน
เพราะว่าบ้านแม่ของนายไตเติลเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านครูแนนครูเอ็ม
ประมาณร้อยเมตรอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเลย
ทีนี้พอวันจันทร์มาทำทีขอดูรถ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันพุธมาดูรถอีกทีหนึ่งช่วงกลางคืน
แล้วก็ตกลงกันเรื่องของการซื้อขาย
นี่ค่ะยี่สิบเจ็ดก็มาขอดูรถครูแนนครูเอ็ม
เขายังเอาสุนัขทั้งสี่ตัวของเขาไปไว้ในกรงเลย

เพราะปกติครูแนนครูเอ็มอยู่ที่บ้านก็จะปล่อยหมาไว้
ทีนี้พอเข้ามาถึงตกลงกันเรื่องการเจรจาที่จะโอนลอย
จังหวะที่ครูเอ็มกำลังจะจรดปลายปากกาเซ็นลงในหนังสือสัญญา
คนร้ายเนี่ยเอาปืนยิง แต่ว่ากระสุนเนี่ยมันไปโดนครูแนน ค่ะ

หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็มีการเอามีดมีดปอกผลไม้
มาปาดคอมาแทงก่อนที่จะเคลื่อนย้ายศพ
แล้วหลังจากนั้นก็ออกจากบ้านไปช่วงสักประมาณสองสามทุ่ม
ทีนี้ก็ถามถึงกระดาษที่ติดอยู่หน้าประตูบ้าน
ตำรวจบอกนะคะบอกว่านายไตเติลผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะคิดแผนในการตบตาคน
เพราะว่าออกไปตอนสองถึงสามทุ่มแล้ว กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ช่วงประมาณตีหนึ่งแต่กลับมารอบนี้เนี่ย
คือมีการเอาทรัพย์สินของผู้ตายไปด้วย
เงินสดห้าหมื่นบาทสร้อยคอทองคำสองเส้น
แล้วก็แปะกระดาษแปะข้อความเอาไว้ที่หน้าบ้าน
นี่ค่ะเขียน เขียนเป็นกระดาษแบบนี้
เพื่อให้คนเข้าใจว่าครูแนนกับครูเอ็มเนี่ยเขาทะเลาะกัน
ฉาก เออจัดฉากให้ดูเหมือนเป็นผัวเมียฆ่ากันเอง
ทีนี้ตอนออกไปเนี่ยก็เอารถดูคาติไป
แล้วก็ไปหาแม่ที่บอกว่าบ้านอยู่ห่างจากครูแนนครูเอ็มประมาณร้อยเมตร
บ้านแม่ของนายไตเติลอยู่หน้าหมู่บ้าน

แล้วเขาก็เอาสายยูมาล็อกประตูจากด้านนอก
ซึ่งสายยูหรือว่ากุญแจนี้ไม่ใช่กุญแจของครูแนนครูเอ็มอยู่แล้ว
ทีนี้พอไปหาแม่ก็ให้แม่พาไปส่งที่สนามบินอุตภัว

พอไปถึงเชียงใหม่ก็ให้เพื่อนเช่ารถแล้วก็พาหนี
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณตีสามถูกจับกลุ่มตัวได้
คือกำลังจะออกไปฝั่งพม่าอยู่แล้วอะค่ะ
คำถามก็คือเอ๊ะแล้วแม่ของนายไตเติลเนี่ย
จะโดนดำเนินคดีด้วยไหมเพราะว่าพาผู้ต้องหาหลบหนี
ตำรวจบอกนะบอกว่าแม่ของนายไตเติลเนี่ยไม่รู้ว่าลูกไปก่อเหตุมา
คือพอที่มันเป็นข่าวมาปั๊บเนี่ยแม่ก็ไม่ได้ปิดบัง
แม่ก็ให้ความร่วมมือพาไปค้นหาที่พักจนเจอปืน
แล้วปืนที่ใช้ในการก่อเหตุมันปืนดัดแปลงค่ะคุณผู้ชม

เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพื่อชิงทรัพย์
ส่วนข้อหาจะเข้าข่ายฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนที่จะทำการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะคะ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามไปสอบถามนายไตเติ้ล
ว่าก่อเหตุไปเนี่ยทำไปเพราะอะไร
แล้วก็มีความโกรธแค้นอะไรกับครูเอ็มมาก่อนหรือไม่

นายไตเติ้ลก็ได้แต่นั่งก้มหน้าก่อนพยักหน้าแล้วก็พูดเบาๆว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะลงมือฆ่าทั้งคู่
และผมไม่รู้จักทั้งคู่เป็นการส่วนตัว
ทีนี้พอแถลงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะสักประมาณหกโมงกว่า
ก็มีการคุมตัวนายไตเติลออกจากสพเมืองระยอง
นี่คือคนก็ยังรอรุมประชาธรรมอยู่เหมือนเดิมนะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะตำรวจต้องคล้องแขนกัน
กำลังตำรวจยี่สิบกว่านายแล้วนายไตเติลเนี่ยอยู่ตรงกลางวงกลมอะ
เพื่อพาออกไปพาตัวไปทำแผนที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ

ลูกศิษย์ครูแนนครูเอ็มเพื่อนครูด้วยกันมารอ
ทีนี้ค่ะพอเอาตัวลงมาจากรถแล้ว
เสียงตะโกนด่าทอสาบแช่งก็ยังมีเหมือนเดิม
แต่ตำรวจกันไว้ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง

พอเข้าไปไปทำแผนจุดแรกก็คือหน้าบ้านนะคะ
นายไตเติลเข้ามาหาครูแนนครูเอ็ม
แล้วเดินไปที่ประตูกระจกเข้าไปในบ้าน
ไปคุยกับครูแนนครูเอ็มที่โต๊ะทำงาน

เป็นการเอาเอกสารให้ครูเอ็มเนี่ยจะเซ็นโอนลอยรถดูคาติ

ปรากฏว่าระหว่างที่ครูเอ็มกำลังจะเซ็นเอกสาร
นายไตเติลเอาปืนยิงแต่กระสุนไม่โดนครูเอ็มนะ

กระสุนไปโดนครูแนนทำให้ครูแนนเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็ยิงครูเอ็มต่อจนครูเอ็มล้มลง
แล้วเข้าไปในครัวเอามีดปอกผลไม้
ปาดคอครูเอ็มจนเสียชีวิต
แทงครูแนนแล้วก็ลากทั้งคู่เอามาไว้ที่ตีนบันไดก่อน
หลังจากนั้นไปล้างมือล้างเลือด
แล้วก็ขี่บิ๊กไบท์ออกจากบ้านที่เกิดเหตุ

ออกไปตอนประมาณสองถึงสามทุ่ม

รื้อค้นทรัพย์สินอย่างที่บอกค่ะช่วงตีหนึ่ง
เอาไปสร้อยคอทองคำสองเส้น
เงินอีกห้าหมื่นบาทแล้วก็ติดกระดาษไว้ที่ข้างหน้า

คุมตัวขึ้นรถตู้ออกจากบ้านที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ

มันเป็นภาพซ้ำกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
จริงทุกจุดเนี่ยคนตะโกนด่าทอสาบแช่งรอ

ว่าจะเป็นที่สพเมืองระยองรวมถึงที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ค่ะหลังจากที่ควบคุมตัวนายไตเติลได้ช่วงแรก

ในการที่เขาเข้ามาฆาตกรรมครูเอ็มและครูแนน
เขาบอกว่าเขาเคยดำเนินธุรกิจกับครูเอ็ม
เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายรถมือสองกัน
แล้วครูเอ็มไปติดตังค์เขา
เขาก็เลยมาทวงหนี้ครูเอ็มอะไรประมาณนี้
เขาให้ข้อมูลประมาณนี้แต่ว่าสรุปสุดท้ายนะคะ
เค้นสอบผลเค้นสอบพลตำรวจโทมนตรี
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สองยืนยันว่า
นายไตเติลสารภาพว่าลงมือไปเพื่อชิงทรัพย์
เพราะไม่มีเงินใช้ทำคนเดียวโดยไม่ได้ก่อเหตุ
เนื่องจากมาทวงเงินที่ครูเอ็มเคยติดหนี้ไว้
เหมือนตอนแรกที่อ้างหลังจากที่ถูกจับใหม่
ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจขายรถมือสองแต่อย่างใดนะคะ
เป็นการทำไปเพื่อชิงทรัพย์ฟังเสียงตำรวจค่ะ คือเขายิงเนี่ยเขายิงลักษณะที่จะยิงผู้ชายก่อนแต่ผู้หญิง
กำลังก้มเพื่อที่จะเก็บของอยู่ก็เลยโดนศีรษะ ผู้หญิงครับ ได้ลากทั้งสองท่านขึ้นไปข้างบนหรือไง ไม่ได้ลากข้างบนครับก็ลากหลบมาเพราะว่าตรงในบ้านเนี่ยมันมีม่านอยู่สามด้านนะครับเขาก็กลัวคนข้างๆบ้านจะเห็นก็เลยลากมาเพื่อที่จะปิดม่านครับ
ก็คงจะเป็นการอำพลางศพเนี่ยซึ่งเราอาจจะต้องดูเรื่องข้อกล่าวหาเพิ่มเติมครับ
อีกคนนึงที่ไปรอตั้งแต่ที่สพเมืองระยอง
รวมถึงมาดูที่บ้านที่ทำแผนด้วยคือคนนี้ค่ะ
คุณแม่ของครูเอ็มเป็นแม่บุญธรรมนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมฟังว่าคุณแม่คาใจ
เรื่องการเสียชีวิตของลูกบุญธรรมอย่างครูเอ็มว่ายังไงบ้างค่ะ ความคิดเราก็คงสวนทางกับเจ้าหน้าที่เนาะเพราะว่าถ้าเขาแถลงมาอย่างนั้นว่าเด็กเนี่ยคือ
ครอบครัวแตกแยกต้องหาเงินใช้
แล้วเด็กเนี่ยมันก็ไม่ใช่เยาวชนอายุก็ยี่สิบสองแล้ว
ถ้างั้นที่คนที่เขาครอบครัวแตกแยกก็ต้องเป็นโจรทั้งประเทศสิ
ใช่ไหมคะและการที่หาเงินใช้ด้วยการฆ่าชีวิตผู้อื่นเนี่ยนะ
มันใช่ไหมอะแม่ก็สงสัยแค่ว่ามันเป็นเรื่องหนี้พนันนี้แหละ
แม่ไม่ได้สงสัยอย่างอื่นคือแม่ไม่ได้คิดหรอกว่าคนที่ทำมาประสงค์ต่อทรัพย์หรือยังไง
คิดอย่างนั้นจริงแต่แม่ก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำอะไรได้
เพราะแม่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ถูกไหมแม่ไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้
เพราะแม่ไม่มีหลักฐานแม่ก็ได้แค่สงสัย
ที่เพื่อนเพื่อนเขาพูดมาก็ประมาณว่าเด็กคนนี้คือไอ้เติ้ลเนี่ย
เขาพูดเรียกอย่างนี้แหละไอ้ไตเติลเนี่ย มันก็บิดเข้ามาตลอด
แต่แม่ก็ไม่รู้คำว่าบิดมันคืออะไร ไม่รู้ก็บิดทุกเรื่อง
แล้วจะให้แม่คิดยังไงคือแม่ไม่รู้นะว่า
สถานของความผิดเขาอะมันจะแค่ไหนแต่แม่ไม่อยากให้คนเลวแบบนี้
ยืนอยู่ในสังคมได้เท่านั้นเอง นี่ค่ะคุณผู้ชมคือคุณแม่เนี่ย
เชื่อว่าเป็นการแค่ฆ่าชิงทรัพย์เท่านั้นเพราะว่าแม่เชื่อว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องของหนี้พนันด้วย
แม่รู้ข้อมูลว่านายไตเติลก็ติดหนี้พนันส่วนลูกบุญธรรมของแม่เนี่ยก็เคยโดนเจ้าหนี้
ที่เป็นเจ้าหนี้พนันเนี่ยมาทวงหนี้เหมือนกันจนทำให้มีอาการหลนหลาน
นี่คือข้อมูลที่แม่บุญธรรมให้ไว้นะคะ ค่ะ